เดี๋ยวจะพาไปดูต้นพันชาติที่มีใบสีขาว
ชาวบ้านเขาเชื่อครับว่าโอ้โหแบบนี้น่าจะเป็นเจ้าย่ามาให้โชค
นี่เดินทางกันไปเลยแล้วเขาไปกันเยอะจริงนะ
อันนี้ต้องฝากเตือนไว้ก่อนว่ายังไงก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วย
เพราะช่วงนี้เราก็ต้องระวังเรื่องของโควิดสิบเก้ากันนะจ๊ะ
แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยคือบริเวณถนนสายบ้านหัวขัว
ไปบ้านโคกลิ่น อยู่ตำบลแก่ดำอำเภอแก่ดำจังหวัดมหาสารคาม
ใกล้ตรงนี้มีนาของนายมนตรีทัพสมบัติอายุสี่สิบเอ็ดปี
อย่างที่เห็นอะโอ้ยชาวบ้านมาเยอะแล้วมีคนมาขายคงขาย
ของด้วยเออคืองงสิครับ
ผู้สื่อข่าวก็ต้องลงไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
ชาวบ้านเขาล่ำลือกันว่าที่นี่มีต้นไม้แปลกกิ่งก้านสาขาที่ออกจากลำต้น
มีใบเป็นสีขาว นี่เลย อันนี้สีเหลืองกับสีขาวนี่ไม่ใช่นะ

แต่ต้นที่เขาว่ากันว่าก็คือต้นพันชาติที่โตยืนต้นอยู่ข้างสระน้ำ
แล้วดูใบสิครับ ใบ เป็นสี ขาวอย่างที่ผมบอก เห็นไหม โอ้ ดู ใบ อ่า
แล้วทีนี้ล่ะชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อว่าอ้าวอาจจะเป็นเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
ไปถามเจ้าของที่นาเลยดีกว่านายมนตรีทัพสมบัติบอกว่า
ตนเองมีที่นาทั้งหมด สิบเจ็ด ไร่แล้วก็ขุดเป็นสระไว้หนึ่งไร่
วันหนึ่งไปดักหนูนาพอเดินไปเจอกับกิ่งก้านสาขาของต้นพันชาติ
มีใบออกมาเป็นสีเหลือง ก็ตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะ
ก็คิดว่ามันอาจจะไม่โดนแดดอย่างที่น้องใบตองเคย
ให้ข้อสังเกตไว้ต้นไม้ที่มันไม่โดนแดดบางทีมันจะเป็นใบสีขาว
ทีนี้อยู่ไปอยู่มาใบมันร่วงพอร่วงรอบแรกมันก็เปลี่ยนสีอีก
ออกมาเป็นสีชมพูอมม่วง แล้วพอมันเริ่มแก่นะ
กลายมาเป็นสีขาวอีกแล้ว มันมีความแปลกไง อ้าว
ชาวบ้านในพื้นที่ ได้ยินข่าวแบบนี้เอาจริงๆเขามากันเยอะแบบนี้
เป็นเรื่องความเชื่ออันนี้ห้ามกันไม่ได้จริงนะ
แต่ก็ต้องเล่าให้ฟังมันเป็นข่าวจริงจริงแล้วชาวบ้านแถวนั้นนะฮะ
เขามีความเชื่อว่ายังไงนี่อาจจะเป็นเจ้าย่ามาให้โชคให้ลาบ

เพียบครับ นายมนตรีแล้วก็ชาวบ้านอีกหลายคนนะ ค่ะ
เขาบอกด้วยนะว่าเออเขาก็เหมือนจะมีชงมีโชคนะ
เขาว่าอย่างนั้น แต่ผม ก็ไม่ไม่สามารถฟันธงนะเขาได้โชคได้อะไรกันยังไง อืมอ๋อ เหรอ
แต่ในวันนั้นเขาได้เชิญพระมาทำบุญด้วยพร้อมกับตั้งตู้บริจาคเอาไว้
คือมีเรื่องดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตู้บริจาคเนี่ยที่ได้รับเงินจากผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ย
เขาจะนำเงินทั้งหมดนี้นะไปถวายวัด ก็ถือว่าได้ร่วมกันทำบุญ ค่ะ
คิดในมุมที่ดีแบบนี้คุณผู้ชมครับการที่ชาวบ้านเข้ามารวมตัวกันแล้วได้ทำบุญแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
แต่การมารวมตัวกันทั้งทีกรุณานะฮะดูแลตัวเองกันด้วย
อย่างบางคนทำถูกต้องใส่หน้ากากอนามัยมา
เพราะว่าเขามีตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าไปด้วย
แต่อย่างนี้ค่ะมันมีอีกกรณีหนึ่งกับการที่ต้นไม้มันเปลี่ยนสีแบบนี้มัน
เขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นการติดไวรัสอย่างหนึ่ง
ต้นไม้มันเปลี่ยนออกมาแบบนั้นดิฉันก็ไม่ได้เข้าใจรายละเอียดเยอะนะ
แต่ว่าเขาก็เรียกกันแบบนี้แหละมันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน
มันก็เป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์กันไปนะจ๊ะ